สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐค่ะ สวัสดีค่ะ
บ่ายนี้มาติดตามข่าวบันเทิงกันกับเราสองคนนะคะวันนี้อยู่กันกับพลอยพิมรจิตและดิฉันเชอรี่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะพร้อมกับประเด็นข่าวในวงการบันเทิงเพียบเช่นเคยนะคะ
ข่าวแรกของเราในวันนี้ขอเริ่มต้นกันที่คุณตีดอกสะดาวค่ะ
จะผ่านพ้นวันคล้ายวันเกิดอายุครบสี่สิบเก้าปี
งานนี้ก็เลยรวบรวมเพื่อนพ้องพี่น้องในวงการบันเทิงไปกันที่วัดสว่างอารมณ์จังหวัดนครปฐมนะคะ
เพื่อไปพบปะกับเกจิอาจารย์ชื่อดังค่ะวัดนี้เขาขึ้นชื่อเรื่องนี้มากเลยนะคุณ
ถือเอาวันคล้ายวันเกิดอายุครบ สี่สิบเก้า ปี สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมา
ชักชวนเพื่อนพ้องนักแสดงตลกชื่อดังอย่างโป๊งเหน่ง
และใจแอ้นเชิญยิ้มนะคะไปอาบน้ำมนต์
เพื่อเสริมสิริมงคลที่วัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะคะ
โดยมีพระครูยะติธรรมานุยุทธ์นะคะหรือพระอาจารย์แป๊ะ
เจ้าอาวาสวัดและเกจิชื่อดังประกอบพิธีให้พร้อมกับมอบรูปหล่อ
กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะคะภาคหมอพรให้กับตลกทั้งสามคนไปบูชา
โดยคุณตีดอกสะดาวเล่าให้ฟังนะคะว่าเขาเคยมาที่วัดแห่งนี้
และได้พบปะพูดคุยกับพระอาจารย์แป๊ะ
เกิดเลื่อมสายศรัทธาก็เลยขอมาสมัครเป็นลูกศิษย์
เมื่อถึงวันเกิดก็เลยเดินทางมาให้ท่านประกอบพิธีให้เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลค่ะ
จริงดาราหลายคนเขาก็นับถือเรื่องแบบนี้เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ
และวัดสว่างอารมณ์เนี่ยก็ขึ้นชื่อเรื่องของเกจิอาจารย์ชื่อดังด้วยเหมือนกัน คุณผู้ชมคะ YouTube ไทยรัฐทีวียังมีรายการดี ค่ะ

มายให้ได้ติดตามกัน กด subscribe ไทยรัฐทีวีได้ที่นี่ค่ะ กดเลยค่ะ อย่ารอค่ะ กด กด กดเลย แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการ ดีๆอีกต่อไป และคุณจะไม่ พลาดชม รายการ ดีๆ อีกต่อ ไป